ไปดูพี่ตูนกันหน่อยนะคะถึงจะบาดเจ็บแต่ก็ยังคงวิ่งอยู่
สำหรับโครงการเก้าคนละเก้าเพื่อโรงพยาบาลสิบเอ็ดแห่งทั่วประเทศ
เข้าสู่วันที่หกแล้วตอนนี้คุณตูนเนี่ยวิ่งไปถึงจังหวัดสงขลาแล้วนะคะ

พี่ตูนเองก็ยังช่วยเซลฟี่กับแฟนที่มารอต้อนรับอย่างอบอุ่น

ตอนนี้ยอดบริจาคเขาบอกว่าพุ่งไปกว่า แปดสิบเอ็ด ล้านบาทแล้วค่ะ
สำหรับบรรยากาศการวิ่งเพื่อการกุศลของ
นายอธิวราคงมาลัยหรือว่าตูนบอดี้แลม
นักร้องชื่อดังในโครงการเก้าคนละเก้า
เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ

ประชาชนยังคงมาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม
โดยคุณตูนและคณะออกวิ่งจากลานกีฬา
กิโลเมตรที่เจ็ดสิบสองในอำเภอเทพา
่งหน้าเข้าอำเภอจนะจังหวัดสงขลา
ก็ได้เข้าจุดพักที่ร้านอาหารกานี

แล้วก็วิ่งต่อไปยังโรงเรียนบ้านปากบาง
เพื่อมอบอุปกรณ์กีฬาชุดนักเรียน

โดยตลอดเส้นทางก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละนะคะ
มีประชาชนชาวเทพาและใกล้เคียง

ซึ่งตอนนี้มีรายงานบอกว่ายอดบริจาคล่าสุด
อยู่ที่กว่า แปดสิบเอ็ด ล้านบาทแล้วค่ะ

วิ่งระยะทางประมาณสี่สิบกิโลเมตร
หลายคนเป็นห่วงนะคะว่าแล้วอาการบาดเจ็บเป็นยังไงบ้าง

แต่ว่าต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะ
จริงๆก็ทั่วไปโดยรวมโอก็โอเคนะคะ
ก็มีอยู่วันหนึ่งที่ปวดหลัง
จากที่เดินเยอะๆจากที่เราจะต้องวิ่ง
ทุกเซตเซตละประมาณสิบกว่ากิโลอย่างเงี้ยโดย
ปกติทั่วไปเราจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงสี่สิบชั่วโมงห้าสิบนาที
ไม่เกินนี้ก็กลายเป็นสามชั่วโมงครึ่งสี่ชั่วโมง
ก็เลยทำให้มันใช้เวลาในการเดินเนี่ยมากหน่อย
ทำให้แล้วก็มีการเซลฟี่มีการก้มนะคะเยอะหน่อย

แฟนๆต่างๆนะคะ ก็ การเซลฟี่ลดลง
แล้วก็ให้มาถ่ายภาพที่จุดจุด checkpoint
จะมีการจัดเรียงคิวตามลำดับในการได้มีโอกาสถ่ายรูปกับพี่ตูน
ก็ ให้ความร่วมมือกันดีมาก
ส่วนทหารและตำรวจในพื้นที่ก็ยังคงคุมเข้ม
แล้วก็อำนวยความสะดวกตามเส้นทางวิ่งทุกช่วงนะคะและมีรถยนต์สายตรวจรักษาความปลอดภัยให้ตลอดเส้นทางด้วยค่ะ